กลับมาในช่วงนี้พลอยจะไม่ยอมตกเทรนด์
จะให้ใบตองสอนเต้นเพลงเต่างอยดังมากเวอร์ตอนนี้
ได้ได้เตางอยเตางอย

คือต้องบอกว่าเพลงเต่างอยของพี่จินตราภูลราบตอนนี้เนี่ยฮอตมากนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ถึงแม้ว่าตอนนี้พี่จินตราเองเนี่ยจะผ่านตัวเองมาเป็นนักร้องอิสระ
แต่ว่าสามารถดันเพลงนี้ทะลุหกสิบล้านวิวแล้วเด้อ
ดังมากเพลงนี้คือเดินไปไหนก็ได้ยิน
เตางอย เตางอย เตางอยเตาเตาเตางอยไม่มีเสื่อมคลายมาหลายพ่อถอยสาธุเด้อพญาเตา
ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะพี่ๆน้องๆแล้วก็ทุกท่านที่ให้การต้อนรับ เพลงนี้
ก็ คาดบ่ถึงเนาะว่ามันสิ สิสิส่ำนี้เพราะว่าที่ผ่านมานั่นก็ ประมาณหนึ่ง
ก็ถือว่าเป็น
เป็นความสุขให้กับพี่น้องกันแล้วกันเนาะค่ะ
รวยรวยบ่ได้รวยแต่ว่าสบายดีสบายใจ
เพราะว่าเหตุเพลงออกมาแล้วก็พี่น้องชื่นชอบกัน
อย่างที่ทราบกันดีนะว่าตอนนี้พี่จินผ่านตัวเองมาเป็นนักร้องอิสระ

ใช่ค่ะส่วนเรื่องรายได้พี่จินยอมรับตรงเลยนะว่าตอนนี้ไม่ได้รวยเหมือนเมื่อก่อน
เพราะอะไรไปฟังกันจ้า
บ่ได้มีเงินหลายคือคือสมัยก่อนหรอกเนาะ

ประมาณนั้นล่ะหาไปกินไป
ขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะที่ที่บ่ได้ทิมกันนะคะที่ให้ความเมตตากันอยู่คือเก่า

ตอนนี้พี่จินทำในสิ่งที่รักในทุกวันมันก็มีความสุขแล้วนะ
ยังไงก็อุดหนุนพี่จินเข้าไปดูได้

ดิฉันว่าอาจจะเป็นเตางอยร้อยล้าน